ไปดูเรื่องนี้ค่ะที่พัทยาค่ะโอ้โหล่าโจพัทยาเดือดกันหน่อย
โจพัทยาเดือดปาระเบิดนะคะใส่วัยรุ่นนู่คุ้มคู่หนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยโดนปลาระเบิดขวดคือเขาโดนไฟคลอกเกือบทั้งตัว

ใช่ค่ะบาดเจ็บสาหัสนะคะทั้งคู่เลย
ส่วนตัวคู่กรณีที่ปาระเบิดเนี่ยก็ยกพวกขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอะค่ะ

เกิดขึ้นช่วงสักประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมาของวันนี้เองนะคะ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุอยู่ย่านชุมชนเลยนะคะ
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะของซอยโพธิสารหมู่ที่หก

คนเจ็บคือนายธนากรวัย ยี่สิบสอง ปี แล้วก็นางสาววรการวัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ทั้งคู่คือสภาพเนี่ยถูกไฟไหม้เกือบทั้งตัว
ตามตัวนี่มีกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิง
ต้นขาจนถึงหน้าอกก็มีแผลไฟคลอกเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ
คือแบบกู้ภัยก็ต้องช่วยกันทำแผลปฐมพยาบาล
ตามเนื้อตัวผิวหนังเขาก็ถูกไฟคลอกทั้งหมดเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทยาแล้วค่ะ
ส่วนที่เกิดเหตุนะคะมีกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยคลักคลุ้งไปหมด
แล้วก็มีภาพที่เหมือนเป็นเศษระเบิดอะ
เหมือนวัยรุ่นเป็นขวดปลาระเบิดมาตกอยู่ด้วยนะคะ
มีร่องรอยเสียหายยับเยินเช่นเดียวกันเนี่ย
คันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยรถใหม่อยู่เลย
ส่วนบริเวณใกล้กันก็เศษแก้วแตกกระเจือกระจายเต็มพื้นเลยอะค่ะ
ขณะที่ด้านของคนเจ็บนะคะนายธนกรเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขี่รถจะกลับบ้าน
ออกจากร้านเหล้ามาไงไปดื่มมานะคะ
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุอยู่ๆมีกลุ่มคนร้ายขี่จักรยาน
สวนทางมาหลายคนนะคะปาขวดระเบิดใส่
ยืนยันเลยนะว่าเขาเองเนี่ยไม่รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครทำไมถึงมาทำร้ายกันแบบนี้
ลองฟังเสียงคนเจ็บหน่อยค่ะ ขี่มาจากจากร้านเหล้า ไปกินเลี้ยงกันเฉยๆแล้วอยู่ดีขี่สวนมา มันก็มีวัยรุ่นสองคนขี่รถมาปาอะไรใส่พวกผมไม่รู้ โอ้ยไม่ทำ เหรอ
อะไรเลย ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครเหลืออะไรเลย โอเคโอเคโอเค ศูนย์แปดศูนย์ แต่สภาพก็เหมือนจะดื่มมาเหมือนกันแหละนะ

คือเขาไปดื่มมาแหละแต่เขาก็งงว่า
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครขับรถมาก็ปลาใส่ผมเฉยเลย

แล้วเนี่ยค่ะแผลไฟคลอกเกือบทั้งตัวนะคะ

เขาบอกว่าจังหวะนั้นเขาอยู่ในจุดเกิดเหตุพอดี

ฝั่งคนปาระเบิดเนี่ยสัก หกเจ็ด คนได้ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาทั้งหมด สี่ คัน
แล้วจังหวะนั้นก็เหมือนเลี้ยวเข้าไปในซอยโพธิสารนะคะ
ส่วนคนเจ็บเองก็ขับสวนทางมาก่อนจะถูกปาระเบิดใส่
จนไฟลุกผึบแล้วก็มีเสียงเหมือนแก้วแตก

ทีนี้พลเมืองดีก็เหมือนกับมีการขับรถตาม
ตามกลุ่มคนก่อเหตุไปซิว่าเอ้าไปปาระเบิดกลางบ้านกลางเมืองแบบนี้ได้ยังไง
จังหวะที่มีการขับรถตามมือปาระเบิดไปพี่ก๊อฟรู้ไหม
เขาควักมือเรียกท้าทายพลเมืองดีด้วยว่าขี่ตามมาเลยขี่ตามมาเลย
พลเมืองดีรู้สึกไม่ปลอดภัยสุดท้ายกลับรถเลยค่ะไม่กล้าไป
หลังจากนี้ตำรวจก็คงจะอยู่ระหว่างการติดตามกล้องวงจรปิด
เพื่อตามล่ามือปาระเบิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ